นาฬิกาสามสิบนาทีติดตามข่าวสารเข้มข้นกันต่อนะคะกับข่าวเช้าหัวเขียว
แล้วก็ต้อนรับอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วย
ครับ โอ้ย ค่ะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับ ข้างหลังผมนี้ สวยทีเดียวนะถ้าไม่บอกว่าเป็นสาวสองไม่รู้เธอถูกฆ่าฮะ ฆ่าสยองสาวสองหมกศพอำพรางร่างในบ้านพัก ครับ สวยมาก ค่ะ
แม่ของเธอน่ะอยู่บ้านนี้ยังไม่รู้สึก แต่ว่าคนข้างบ้านบอกเหม็น อืม

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
บ้านเลขที่ร้อยเจ็ดหมู่สิบเอ็ด

อำเภอปราศาสตร์จังหวัดบุรีรำครับ

ต้องไปแล้วนะครับมีเหตุการณ์แบบนี้

เธอเป็นสาวประเภทสองนะครับแม่สวยจริง

สภาพศพเน่าแล้วฮะเน่าเปื่อยแล้ว

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายสัปดาห์นะครับ

ลูกเนี่ยคบหากับชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง
คบกันยังไม่ถึงปีหรอกคุณนักข่าว

แฟนนุ่มก็คอยมารับส่งลูกนะฮะ

ครั้งสุดท้ายที่เห็นหน้าลูกก็คือยี่สิบสองพฤษภาคม

วันนั้นแฟนนุ่มมารับไปปาร์ตี้

ระหว่างนั้นคุณผู้ชมก็ในคืนนั้นนะนะ

ส่งข้อความทางไลน์มาหาแม่ถามว่า
แม่แม่อยากจะได้เงินสักเท่าไหร่ล่ะ

โอ้อยากจะได้สักสองหมื่นตัวแม่นะ

ให้พ่อสักสี่หมื่นได้ไหม อ่า อ๋อ
ชายหนุ่มคนนั้นชาวต่างชาติรับปากครับ

แต่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นทั้งคู่อีกเลยครับ
เธอคิดว่าลูกสงสัยไปกับแฟนแล้ว

อย่างที่ผมบอกฮะที่เล่าไปตอนต้น

มันเหม็นเหมือนอะไรตายมีหนูตายป่ะเนี่ยแม่

ไปพบร่องรอยการถูกลาก

อยู่ที่หน้าห้องเก็บของคราวนี้แจ้งกู้ภัยมาเปิดคุณ
ลูกครับโอ้โหเปิดเจอศพลูกคลุมด้วยผ้าห่มอยู่ ตกใจมากครับ แล้วเพื่อนของผู้ตายว่าไง
เพื่อนของผู้ตายมาให้ข้อมูลบอกว่า
แฟนของนายธีรพงศ์ที่เป็นสาวสองเนี่ยนะแฟนของ
เขาเนี่ยเป็นชาวรัสเซีย จริงๆทำงานอยู่นอร์เวย์นะครับแต่ไม่ทราบชื่อ ทั้งคู่คบกัน เจ็ดแปด เดือนแล้ว หกเจ็ด เดือนแล้วนะฮะอยู่ประมาณนี้แต่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับ คือมาหาที่อำเภอปราสาทเนี่ย อืม
สองครั้งด้วยกันโอ้โหเป็นไงรักกันดูดดื่ม
ครั้งล่าสุดคือเดือนพฤษภาคม
แล้วก็กลับไปอันนี้ตรงกับแม่
เดือนพฤษภาคมเข้าใจว่าสงสัย เพื่อนคงกลับไปกับแฟนแล้ว
ไปต่างประเทศกับแฟนแล้วดูสิเขาคิดกันอย่างนั้น
ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอศพอยู่ใต้บ้านตำรวจเชื่อว่าเหตุการณ์นี้
เป็นฆาตกรรมอำพลางฮะเป็นฆาตกรรมอำพลางอย่างแน่นอน
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นแฟนชาวต่างชาตินั่นแหละ
เพิ่งจะคบกันอาจจะมีปากเสียงกันก็ได้
ลงมือทำร้ายกันที่ห้องนอนแล้วก็ลากศพมาซ่อนเอาไว้ในห้องเก็บของ
ปิดล็อกเอาไว้นะครับแล้วผู้ชายเนี่ยนะครับ
คงจะปีนหน้าต่างหนีออกไปขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่าง
ติดตามตัวมาสอบสวนเพื่อหาสาเหตุและแรงจูงใจ
ในการก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ครับ